คุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะจะพามาติดตามการสร้างอาชีพ
จากสลากินแบ่งรัฐบาลที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะ
ซึ่งคุณยายท่านหนึ่งวัยแปดสิบห้าปีชาวจังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
ท่านมีไอเดียเก๋ไก่มากนั่นก็คือการทำกระปุกออมสิน
ขึ้นจากสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ไม่ได้ใช้แล้วนี่แหละค่ะ
และปัจจุบันนี้ค่ะคุณผู้ชมก็มีคนนำสลากินแบ่งรัฐบาล
บริจาคให้กับคุณยายเยอะแยะมากมาย
ถือว่าเป็นการสร้างอาชีพให้กับคนสู้ชีวิตตัวจริงเลยค่ะ

แต่วันนี้จะมาทำบุญกับยายนะครับ
ให้ยายหารายได้ได้อีกทางหนึ่งนะไปทำกระปุกออมสินนะครับ

ขอบคุณค่ะขอให้เจริญเจริญจ้า
และอันนี้เขาฝากมาครับเพื่อนๆฝากมาครับ
ไม่เคยถูกเลยครับ ก็เลยเอามาให้ยายเนี่ย

ขอบคุณมากครับอาจารย์ขอบคุณครับ

มือสมัครเล่นหรือมืออาชีพหลายคน
นำสลากินแบ่งรัฐบาลที่ไม่ถูกรางวัล
มอบให้กับคุณยายพิมอุ่นที
ชาวตำบลวังพิกุลอำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรบูรณ์
ตอนนี้มีสลากมากจนเต็มกระสอบเลยทีเดียวครับ
อย่างนายเดชาวัฒน์ก็นำลอตเตอรี่ทั้งของตัวเองและเพื่อน
รวบรวมมาได้ล่าสุดกว่า ห้าพัน ใบไปมอบให้
ทำให้คุณยายพิมในวัย แปดสิบห้า ปี
สามารถทำกระปุกออมสินจากสลากเก่าได้อีกหลายใบเลยครับ
โดยก่อนหน้านี้ก็เคยขอบริจาคจากชาวบ้านทั่วไป
มีคำพูดสั้นว่ายายไม่ได้มาขอทาน

รวมถึงสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค
มาทางปรายศนีย์จำนวนมาก บ้างก็มาให้กับที่ครับ
คุณยายพิมมีลูกสาวสามคนแยกย้ายไปมีครอบครัว
มีคนหนึ่งอยู่บ้านตรงข้ามคอยดูแล

อย่างที่เห็นคือทำกระปุกออมสินขายใบละ สามสิบ บาท
เก็บเงินไว้เลี้ยงชีพและรักษาตัวเอง
สถานศึกษาใกล้เคียงอย่างเช่นโรงเรียนบ้านทรัพย์ไม้แดง
ก็เคยเชิญคุณยายไปเป็นวิทยากร
เพื่อสอนนักเรียนทำกระปุกออมสินด้วย
เคยไปขายวันหนึ่งได้เท่าไหร่ได้กี่ตัวยาย
มันไม่แน่บางทีก็ ไปสมอทอดแล้วเขารู้จักนะ
บางทีก็ห้าตัวมั่งสิบตัวมั่งเขาเหมาเอาหมดอย่างนี้
ครับ มีมีที่ไหนมาซื้อมาซื้อถึงบ้านไหมครับยาย
มาถึงบ้านมีมั่งจะจำไม่ได้
แต่ว่าเขาจะส่งทางปรายศนีย์ยายก็ไม่รู้จะส่งยังไง

จะให้ส่งทางไปรษณีย์ยายไม่มีปัญญาจะส่ง

ต้องบอกว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์จริงครับ

เพียงแค่นำสิ่งของเหลือใช้มาทำเท่านั้นเอง
แม้วัยจะล่วงเลยถึง แปดสิบห้า ปีแล้ว
ถือเป็นแบบอย่างของคนสู้ชีวิต
คุณยายยังบอกอีกว่าดีใจที่มีผู้ใจบุญ

พร้อมสัญญาว่าจะทำไปเรื่อยจนกว่าจะทำไม่ไหวครับ
ยายขอสัญญาว่าลอตเตอรี่ที่ส่งมาให้นี่
ยายจะทำไปเรื่อยจนกระทั่งทำไม่ไหวนั่นแหละ

อยู่กินทุกวันนี้ก็เพราะทำไอ้นี่เนี่ยได้กินทุกวันเนี่ย

ขอขอบคุณมากที่ส่งลอตเตอรี่มาให้คุณยายทำ
ถ้าไม่มีลอตเตอรี่วันมาส่งมาให้คุณยาย

หนูพูดไม่ค่อยออกเพราะหนูปลื้มใจ มาก
ที่ส่งมาให้คุณยาย
คุณยายพิมถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของคนสู้ชีวิต
และเตือนสติคนที่เสี่ยงโชคให้เสี่ยงแต่พอประมาณ
เพราะความแน่นอนคือตั้งใจประกอบอาชีพแบบนี้แหละครับ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน